มีพฤติกรรมของพระสงฆ์รูปหนึ่งค่อนข้างจะแปลกครับ
นอนกลางวันไม่บินทบาทแล้วก็ตื่นตอนกลางคืน

แล้วชอบมีให้วัยรุ่นไปหาที่กุฏิปิดประตูไม่ยอมออกมา
หายเงียบไปในกุฏิกันก็ทำอะไรชาวบ้านก็เอ๊ะทำอะไรกันอยู่ในนั้น
ไม่ยอมบินทบาทสุดท้ายไปแจ้งฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบ
โอ้โห มั่วสุมยาเสพติดครับ

อยู่ในกุฏิกับวัยรุ่นแล้วก็ไปตรวจปัสสาวะก็เป็นสีม่วงด้วย
บินทบาทก็ไม่ยอมออกไปปฏิบัติภารกิจของสงฆ์ด้วยครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดเนี่ยฮะ
เป็นชุดปฏิบัติการปกครอง
เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสาร

ขออภัยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่
นี่นะฮะไม่ใช่ที่นนทบุรีนะครับ
อยู่ที่มหาสารคามนะครับอยู่ที่ตำบลบัวมาศครับเพราะว่ามีชาวบ้านนี่แจ้งมาร้องเรียนกันไป
บอกว่าเนี่ยนะพระชาตรีเนี่ยอายุสี่สิบห้าแล้วภูมิลำเนาเป็นคนนนทบุรีอยู่ที่ไซน้อย
แต่ก็มาจำวัดที่นี่ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว

พฤติกรรมท่านแปลกนะอย่างที่บอกไปนอนกลางวันครับ
กลางคืนเนี่ยไม่หลับไม่นอนเดินไปเดินมาทำนั่นทำนี่อะไรก็ไม่รู้แล้วก็เห็นมีวัยรุ่นมาหาที่กุฏิเป็นประจำไม่ออกไปบิณฑบาต นะไม่
ฏิบัติภารกิจของสงฆ์ว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับนายนราธรสอนประสิทธิ์นะฮะเป็นปลัดจังหวัดมหาสารคามก็บอกว่าหลังจากมีชาวบ้านร้องเรียน
ก็เลยสั่งการให้มีการวางแผนนำกำลังเข้าไป
จากการตรวจค้นพบว่าพระชาตรีนั้นกำลังนอนหลับอยู่นะ

นอนหลับอยู่เลยเรียกให้ตื่นมา
งวงเงียขึ้นมาเนี่ยฮะหน้ายังงิ้วคิ้วขมวดอยู่
ขอตรวจปัสสาวะหน่อยตรวจไปตรวจมาโอ้โห
ไปพบสารเสพติดในร่างกายครับ
มีอุปกรณ์การเสพยาบ้าสองชุดด้วยครับ
ก็เลยอะท่านนิมนต์หน่อยครับไปศึกกันหน่อย
ก่อนนำตัวไปเข้าศูนย์คัดกรองเพื่อรับการบำบัดยาเสพติดต่อไป
ไม่รู้ว่าการที่มาจากนนทบุรีแล้วมาจำวัดที่นี่เป็นการหนีอะไรมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
สุดท้ายก็กลายเป็นอดีตพระชาตรีศึกแล้วก็เป็นอดีตพระชาตรีไป
ก็สารภาพเสพยาบ้ามาสองวันแล้ว
อ้างว่าไม่ได้เสพทุกวันนะเพราะว่าไม่มีเงินหรอกไม่มีเงินซื้อยาบ้ามาเสพ
แล้วก็ซัดทอดว่ายาบ้าได้มาจากเอเย่นรายย่อยในพื้นที่
ไปฟังเสียงของอดีตพระชาตรี
แต่เป็นพระท่านก็ไม่ควรจะเสพเนอะ
ไม่มีความเป็นพระอยู่เลยอันนี้เป็นอดีตไปแล้วโดนโดนจับศึกไปแล้ว
หลังจากนั้นตำรวจก็เลยขยายผล
นี่คือเอเย่นค้ายาบ้าในพื้นที่
อยู่ที่บ้านพักกลางทุ่งนาหลังเนี้ยนะฮะอยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านอุทัยทิศนะฮะ
ตำบลบัวมาศจากการตรวจค้นก็ไม่พบยาบ้านะฮะโดยสารภาพว่านำยาบ้ามาให้อดีตพระชาตรีจริง
นะไปตรวจปัสสาวะก็เป็นสีม่วงด้วยสุดท้ายก็เอาตัวไปบำบัดยาเสพติดต่อไป
ก็คือเป็นกวนเสพยาด้วยกันกับอดีตพระชาตรีแหละนะครับ